เช้านี้คุณผู้ชมคะดิฉันก็จะง่วงหน่อยนะคะ

ที่ยังไม่ได้นอนที่ว่านี่คือมัวแต่เผือกเรื่องคนอื่น

คือข้อมูลมันเยอะมากจริงมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
หมายถึงว่าชาวเน็ตก็เติมข้อมูลเข้าไป
ก่อนที่จะนอนเนี่ยเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมคงได้ดูพร้อมกันเหมือนกัน
กับข่าวที่มีข่าวลือมาชุดใหญ่เลย
บอกว่าแอปสงการเซ็นใบหย่ากันไปเรียบร้อยแล้ว

นี่แหละค่ะแล้วจะบอกว่าเมื่อคืนนี้โอ้โหหลายคนก็ติดตามว่าตกลงยังไงนะคะ
หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะนี่สะใภ้ใหญ่แห่งโบนันซ่าแอปทักษะออนกับคุณสามีไฮโซสงกรานต์เตชะนรงค์
บอกว่าทั้งคู่จะหลดปากกาเซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แฟนคลับที่ต่างส่งเสียงเชียร์และรอลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาจูงมือกันสามคนพ่อแม่ลูกอีกครั้งอย่างที่บอกไป
เอ้าเฮ้ยกันเป็นแถวเลยนะครับ
หากว่าเข้าไปส่องในไอจีของฝ่ายหญิงจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเธอจูงมือลูกสาวสุดน่ารักน้องปีใหม่
ไปที่ฝรั่งเศสปารีสนะคะแล้วก็จะอยู่ที่นั่นประมาณสองอาทิตย์
สัมผัสอากาศเย็นไปกับผู้จัดการคนเก่งแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ

ส่วนอินสตราแกรมของฝ่ายชายก็นิ่งสงบไม่มีความเคลื่อนไหวใดเลย
งานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ก็ยกหูไปหาคุณพ่อภัยวงเตชะนรงค์
คุณพ่อของคุณสงกรานนะคะเพื่อสอบถามถึงเรื่องนี้ค่ะ
คุณพ่อยืนยันนะคะบอกว่ายังไม่หย่าไม่รู้ว่าข่าวมาจากไหนเหมือนกัน
หลังจากที่มีข่าวออกมาคุณพ่อเองก็โทรหาลูกชาย

คุณสงกรานก็บอกว่าไม่ยาข่าวมั่ว
และตัวเองก็ถามไปถึงลูกน้องของสงกรานด้วย
ซึ่งลูกน้องก็บอกเป็นเสียงเดียวกันอีกเหมือนกันว่า
ยังไม่หย่าหากว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นจริงเนี่ย

และสงกรานเองก็ยังคงทำงานหนักเหมือนเดิมนะคะ
อีกทั้งว่าหากว่าหย่าจริง
คุณพ่อแล้วก็ผู้ใหญ่ทางบ้านของคุณแอฟ
ต้องรู้เรื่องนี้แล้วสินะคะคุณพ่อของคุณสงกรานก็ออกมาคอนเฟิร์มแบบนี้
เอาเป็นว่าแฟนคลับก็อาจจะเบาใจไปได้เปาะหนึ่งนะคะ
แต่ว่าในคอมเมนต์ในโซเชียลคือมันมีหลายกระแส
กระแสเขามีการเม้นต์มาแอบอ้างนะ
เขาก็อ้างกันไปบอกว่ามีคอมเมนต์นึง
เขาบอกว่าถ้ามาถามคุณปู่เนี่ยจะได้คำตอบแบบนี้
ซึ่งถ้าไปถามคุณพ่อคุณสงกรานก็จะได้คำตอบว่ายังไม่หย่า
แต่ถ้าไปถามคุณตาฝั่งคุณแอฟทักษะออน
อาจจะได้คำตอบอีกอย่างหนึ่งก็ได้
เอ็กครูซีฟกันไปหมดนะคะ
สรุปว่าหลายคนอาจจะตอบไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้นะ